ส่วนวันเสาร์อีกหนึ่งรายการศึกสังเวียนเดือดวันแชมเปี้ยนชิพ นะครับ อ่าฮะ
เพราะมันเป็นศิลปะการต่อสู้หลายแขนงมารวมกันนะครับในการต่อสู้ที่มีกฎิกากลางนะครับ
ซึ่งเรามีการถ่ายละสดผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแล้วก็ใครที่ว่างไปไปเลยครับ
ที่แพคอาริน่าเมืองทองธานีนะครับจัดกันไม่บ่อยหรอก
แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยก็ถือว่าสนามที่ไทยเป็นสนามที่ใหญ่อันดับต้นนะครับ
แน่นอนนะครับ คุณสุกี้นะครับคุณกมลสุโกศลครับก็เป็นประธานจัดการแข่งขันนี่แหละของที่นี่นะครับ
คู่เอกครับ คนทางขวานะครับแชมป์คนปัจจุบันนะครับก็คือโยชิสกะไนโตะนะครับ
เจอกับทางอเล็กซิลวาซึ่งเป็นยอดนักสู้จากบราซิล
แล้วคู่นี้ครับคุณทูตองนะครับชนพัฒนวิรัชชัย
ก็จะสู้กับทางราซูยักยาเยฟจากรัสเซีย
ซึ่งครูตอนต้องเชียร์นะครับใครไม่ได้ไปเปิดหน้าจอไทยรัฐด้วย
เพราะว่าถ้าชนะไฟล์นี้ครูตองจะได้สิทธิ์ในการชิงแชมป์โลกนะครับ
ไฟล์สำคัญมากคนทางซ้ายนะครับกูตองราซูก็ รัสเซีย

เห็นเขาใส่แว่นอย่างนี้นี่ เวลาเขา สู้ นี่เขาไม่ได้ดูแบบติ๋มๆ นะครับ และสำหรับ สื่อมวลชนท่าน ไหนนะครับที่ ต้องการ สัมภาษณ์ นักกีฬาแบ
โอ้โหเต็มที่มากแล้วก็เก่งเลยแหละครูตองเนี่ยผมว่ามีอนาคตเลยแหละ
บอกว่าใช้ศิลปะคือแบบทุกอย่างเลยเท่าที่จะทำได้
คือไม่ได้โตจากนักมวยเขาโตจากการที่อยากเป็นนักสู้เลย
เขาก็ศึกษาศิลปะหลายแขนงมวยจีนกังฟูอะไรอย่างนี้
ซึ่งมันใช้ได้หมดนะใช้ได้หมดครับก็ดูจังหวะเอาแล้วก็วางแผนให้ดี
เขาก็เรียกว่าเกมแพลนนะครับสำหรับการต่อสู้ชนิดนี้
ต้องต้องมีการวางแผนด้วยก็ติดตามกันได้นะครับมี
ไก่ชิเกะด้วยนะครับริกะสาวสวยของเราก็มีโอกาสนะครับ
ได้สู้เดี๋ยวติดตามมาหน่อยสำหรับความพร้อมของครูตองนะครับ
ค่ะก็จากไฟล์ที่แล้วนะคะก็ไปแพ้มาที่มาเกาะค่ะ
ครั้งนี้ก็เลยต้องเพิ่มในเรื่องของ
คือพอหลังจากที่เราแพ้เนี่ยเราก็รู้แล้วว่าเราควรจะปรับปรุงตัวอะไรนะคะ
ก็คือในด้านของความแข็งแรงค่ะแล้วก็เนื่องจากว่าน้ำหนักตัวเนี่ย
น้อยกว่าคนอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้แล้วก็ไปเพิ่มน้ำหนักแหละ
ไปกินมากขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อค่ะ
แล้วก็ซ้อมหนักมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ก็อย่างที่เห็นครับ
เกิดชนะเนี่ยมีโอกาสนะครับจะได้สิทธิ์ในการชิงแชมป์โลกคืนนะครับ
ย้ำอีกครั้งศึก One Warrior of the World นะครับวัน

แต่ว่าจะเข้าหน้าจอถ่ายละสดนะครับ

เพราะว่าคู่เอกเนี่ยเริ่มตั้งแต่สามทุ่ม
แต่คู่ก่อนพอหนึ่งทุ่มก็เริ่มสู้

แต่ถ้าดูหน้าจอช่อง สามสิบสอง สามทุ่ม